มีความเชื่อเรื่องของผีสางนางไม้ที่ว่ากันว่าชาวบ้านเขาเห็นแสงไฟประหลาด
อย่างที่นี่ที่จะพาไปนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยชาวบ้านเขาเห็นแล้วเนี่ยเท่านั้นไม่พอ
พอเช้ามาเท่านั้นแหละมันมีสิงสาราสัตว์ตาย
ตายแบบผิดปกติมีตัวอะไรตายบ้างนั้นไปดูพร้อมกันฮะ

ชาวบ้านเมืองสวงน้อยตำบลเมืองสวงอำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ด

แล้วอยู่กันตั้งหลายคนคุณได้ยินเสียงไหม

นั่นไงเขาถึงถามว่ามันมีไส้ไหม
แล้วเขาบอกว่าดวงไฟประหลาดเนี่ยมันสีส้มนะ
ขนาดล่ะเท่าลูกฟุตบอลได้เท่าที่เห็นด้วยสายตา
มันลอยเคลื่อนที่ไปไปมาเหนือยอดต้นไม้
ในคืนวันที่เก้าสิงหาคมที่ผ่านมา

หลายคนกลัวโอ้ยแบบนี้ผีกระสือเปล่า

ไปถามคนคนหนึ่งชาวบ้านแถวนั้น
ก็คือนายอัธพรขุมฮิรันอายุสี่สิบเก้าปี
เดี๋ยวจะพาไปเจอคนนี้น่าตกอกตกใจ

เขาเล่าว่าคืนวันที่เก้าสิงหาคมที่ผ่านมา
ประมาณสักสามทุ่มเห็นดวงไฟประหลาดลอยสูงอยู่
ด้านหลังบ้านเหนือยอดมะพร้าว
ตรงนั้นมันมีอะไรมีบ่อเลี้ยงกบ

ตอนนั้นไปดูเป็นสิบดูกันเป็นสิบคน
ชาวบ้านเห็นเหตุการณ์ก็ไม่รอช้าล่ะครับ
ควักมือถือออกมาถ่ายเป็นคลิปเอาไว้นะครับ
และหลังจากที่ดวงไฟดังกล่ามันลอยออกไป

ชาวบ้านอะขับรถตามไปดู
ต่อมาช่วงเช้าของวันที่สิบสิงหาคม
เขาจะไปให้อาหารกบที่เลี้ยงไว้

กบมันตาย ตายไปยี่สิบตัว ตายตาย ทำไมเป็นงั้น

คือเขาบอกว่าจากประสบการณ์การเลี้ยงกบนะ

แต่มันไม่เคยเยอะมากขนาดนี้

นายสาคอนสมัครมิตรอายุหกสิบเอ็ด
ปีคนนี้เขาก็เล่าให้ฟังว่าในคืนวันที่เก้าสิงหาคมเนี่ย

เขาได้ยินชาวบ้าน โวยวายโวยวายใส่ใส่ใส่อะไรนั่นแหละเขาได้ยินด้วยแล้วก็บอกว่าพบเห็นแสงประหลาดใช่ไหมล่ะเขาก็เลยเดินไปดูแล้วปรากฏว่า

เป็นจุดที่ลูกหมาที่เพิ่งจะคลอดเพิ่งจะเกิดออกมา

ใช่ฮะเลือดไหลออกมาเยอะมาก
แต่มันไม่มีรอยกัดแทะหรือบาดแผล

หลังจากนั้นเดินไปดูที่บ่อเลี้ยงกบของเขาเอง

ปรากฏอีกแล้วประกบอีกแล้ว ประกบ แล้ว
ไปเจอกบปลากบตลอดเลย

ปรากฏว่ากบมันนอนหงายท้องตายไปสี่ตัว

ผีกระสือที่ชาวบ้านเขาเล่ากันหรือเปล่า
มาทีไรก็คือตายเป็นเบื่อเลยนะ

เด็กหญิงวัยสิบสองปีเขาเล่าว่าเวลาประมาณสักสองทุ่ม
กำลังนั่งทำการบ้านอ่านหนังสืออยู่ในบ้าน

เห็นนี่เงาสีดำแบบนี้อยู่บนต้นมะม่วง

แต่มองดูชัดเงาดำมันคล้ายกับผีกระสือ
ไปลองฟังเสียงน้องเขาเล่าหน่อยฮะ
แต่พอหนูลองสังเกตดีแล้วมันไม่ใช่นกเหยี่ยวค่ะ

วันที่สิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาชาวบ้าน

ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกมาตามท้องถนนเลย

เฝ้าดูดวงไฟประหลาดนั่นแหละ

ก็ไม่มีใครพบเห็นสิ่งผิดปกติ

นั่นหมายความว่าคนที่เขามีความเชื่อเรื่องแบบนี้
ในหมู่บ้านเนี่ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ยค่ะ

เขาก็กลัวเพราะว่าสัตว์ที่เขาเลี้ยงเอาไว้

เขาก็เลยคิดว่าไหนก็มีความเชื่อแบบนี้เหมือนกัน

เดี๋ยวรอดูก่อนถ้าหมอปลาเขาได้เห็นคลิปนี้

เดี๋ยวทีมงานของเราจะติดต่อไป

ของเรา นักข่าวที่ชอบทำข่าวสัมภเวสี นั่นแหละเดี๋ยวเขาจะลงไปดูด้วยแล้วเดี๋ยวติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้